คำนี้คำเดียวเนี่ยคุณนึกเลยนะว่าไม่ได้ชนสองคัน

แล้วจุดที่เขาไปเฉียวชนกันคือจุดพักรถมอเตอร์เวย์คุณคิงนึกออกไหม

หาซื้อของกินทำซื้อของฝากอะไรต่ออะไรตรงนั้น
ปรากฏชนท้ายก่อนสองคันแรกหลังจากนั้นลัดรถคันที่ถูก
แล้วไปชนรถคันอื่นอีกเบ็ดเสร็จทั้งหมดห้าคันรวดและยังมีร้านค้า
พุ่งเข้าไปชนแล้วเสียหายด้วยนะคะคุณผู้ชมดูสภาพนั่นนะคะรถคันนี้

ไปชนเฉียวอันนี้คือคันต้นเหตุก่อนดิฉันไล่นะ

คนขับชื่อคุณจีรศักดิ์นวลรอดอายุสี่สิบสี่ปี
มีคุณอธิชาติเทศบุญชายอายุยี่สิบแปดเป็นคนขับ

กระแทกแล้วไปชนรถคันอื่นอีก

เสร็จทั้งหมดห้าคันรวดค่ะ
นี่แหละค่ะถึงจะบอกว่ามันเป็นวินาทสันตรโรจริง

กระบะรีเวอร์สีดำคุณจิรษักทำเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงชนกับเขาแบบนี้
เขาบอกว่าก็ตอนนั้นกำลังจะจอดแวะเข้าห้องน้ำ
ตรงจุดพักรถตรงนี้แหละจุดมอเตอร์เวย์
แล้วรถเก๋งสีขาวคันหน้าเขาเบรกกระทันหัน

ทีนี้เสียหลักเข้าข้างทาง
ชนกับรถอีกสามคันค่ะ
แล้วไปชนเสาร้านค้าพังเสียหายด้วยก็ภาพอย่างที่เห็น
ตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะสอบสวน
สอบสวนใครคุณคนขับทั้งห้าคันทั้งหมดค่ะ
ต้องให้ปากคำว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ดิฉันไม่แน่ใจด้วยนะว่าตรงนั้นมันมีกล้องวงจรปิดไหมนะ

สุดสัปดาห์จะเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะและถี่